เอ้าเด็กติดอยู่ข้างในอีกแล้ว
ไม่ใช่ในรถนะติดอยู่ในบ้าน
คราวนี้มันสุดวิสัยเด็กน้อยสองคนอยู่ในห้อง
ล็อกประตูแกรกอ่านะครับล็อกประตูแกรกปรากฏว่าอ้าวเปิดลูกเปิด
เปิดแล้วแต่ลูกบิดมันเสีย
ลูกบิดมันเสียแล้วคราวนี้ก็ติดกันอยู่ข้างในสิฮะ ครับ
กู้ภัยบอกต้องใช้ช่องลมล่ะนี่ฮะยังดีมีช่องลมนะ
กู้ภัยเนี่ยปีนเข้าทางช่องลมครับแต่ปรากฏว่านะฮะ
คือเกิดขึ้นเนี่ยเหตุการณ์นี้เพราะลูกบิดมันเสีย
เปิดไม่ออกบังเอิญบังเอิญเจ้าหน้าที่ก็อุปกรณ์ที่จะใช้
เกี่ยวกับการสะดอกกรอนเนี่ยไม่มีนะ
ก็เลยเอาอะไรอะนะฮะเอามีดเอาเขียง
คือปีนเข้าไปแล้วก็เปิดไม่ได้ไงเพราะลูกบิดมันเสียนะครับ
มาทุบสิทุบจนเนี่ยนะฮะจนลูกบิดมันหลุด
สามารถเปิดช่วยหนูน้อยออกมาได้เอาเรื่องราวมันเป็นยังไง
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งนะครับในเขตเทศบาลตะบนท่ายาง
อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
นางวันนาอายุหกสิบสามปีเป็นเจ้าของบ้านเล่าบอกว่า
หลานสองคนผู้หญิงหกขวบผู้ชายสี่ขวบเล่นกันอยู่ในห้องใช่ไหม
พักใหญ่ใหญ่ตะโกนบอกยายยายยายหนูเปิดประตูไม่ได้
ยายทำไงยายไปเอากุญแจมาไม่ต้องห่วงยายมีกุญแจ
มาถึงปั๊บยายเปิดไม่ออกอะ ยายเปิดไม่ออกนะหลานทั้งสองคนก็ติดอยู่ในห้อง
แล้วตอนนั้นมีแต่ยายกับหลานในบ้านนะครับเนื่องจากคนอื่นไปขายของกันหมดนะ
จึงไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเป็นตำรวจ
แต่ก็ไม่มีอุปกรณ์นะ
ก็เลยแจ้งบอกว่าอย่างนั้นเรียกกู้ภัยดีกว่า

ใครจะไปรู้ นะ คือถ้าเหตุการณ์นี้คือไม่ได้มันก็ไม่ใช่ความประมาทป่ะ เออแต่มันเป็นอุบัติเหตุนะฮะ เน อะ ค่ะ อ่า